ที่อีกหนึ่งพระเอกดีกว่านะคะคุณโป๊ปธนวัฒน์ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางช่องต้นสังกัดเนี่ยนะ
เรียกนักแสดงจากเรื่องบุภเสันนิวาสเข้าไปรับโบนัสแบบพิเศษ
เพราะว่าเรตติ้งอะนะโอ้โหพุ่งกระฉูดสุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
มาล่าสุดนะคะพี่หมื่นโป๊ปค่ะออกมาเผยว่า

ให้เรียกว่าเป็นเงินค่าตอนจะดีกว่า
เพราะนักแสดงทุกคนนั้นตั้งใจทำงานมากค่ะ
แล้วก็เร็วนี้นะละครเรื่องใหม่ของเจ้าตัวค่ะ
เตรียมจะออกอากาศแล้วแอบลุ้นเรื่องเรตติ้งอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็แค่ไปรับตอนที่เขาเพิ่มขึ้นมามากกว่าครับ

ก็คือเหมือนก็เรียกไปขอบคุณด้วยนะ

คุยถึงว่าละครเราจะเป็นยังไงต่อ
จะขายต่างชาติด้วยไหมอะไรอย่างนี้ก็พูดกันโดยรวมแหละครับ

แต่ว่าก็แค่หวั่นนิดหน่อยว่ามันออกมาติดกัน
แล้วคนจะแบบปรับสภาพทันไหมเพราะคาแรคเตอร์ค่อนข้างต่างกันอย่างนี้ครับ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะงานรุมแน่นเวอร์
ขนาดนี้ไม่ต้องสงสัยว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้คุณแม่คุณผู้ชมค่ะ

บ้านหลังนี้จะเป็นเรือนหอด้วยนะคะ

บ้านหลังนี้ราคาสามสิบล้านจริงป่ะโป
สามสิบล้านเหรอ น่าจะเลยใช่ไหมครับ

ไม่แพงขนาดนั้นหรอกครับไม่แพงขนาดนั้นอยู่แบบหลังเล็ก
ไม่บอกแล้วกันก็ประมาณนี้แต่ไม่ถึงสามสิบล้าน

อันนี้คือตั้งใจสร้างให้คุณแม่ใช่ไหมคะพี่โป๊ป?
สร้างให้ตัวเองแล้วก็แม่อยู่ด้วยครับผม
ก็คือถ้ามีครอบครัวก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะ
เพราะว่าบ้านมันก็ไม่ได้เล็กมากก็กลางอะครับ
เออก็สร้างทีเดียวแล้วกันก็ ยี่สิบเก้า ล้านไม่ถึง
สิบ ล้าน เออดิฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะแต่ที่สำคัญมันน่าตกใจไง
คือจะสร้างไว้เป็นเรือนหอด้วยเดี๋ยวนะ

ไหนบอกว่าดูกันอยู่คุยกันเฉยไง

เดี๋ยวมันแต่งเลยเดี๋ยวก็ได้มีเรือนหอเลยนะคะของแบบนี้นะคะ
แต่ว่าอย่าพึ่งนะจ๊ะสาวยังไม่อยากอกหักนะคะคุณ
เดี๋ยวเราจะอกหักกันไปสักก่อนนะ